แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ร่างทรงนะคะแต่บอกเลยท่านี้ตำรวจ
เป็นอะไรฮะ ปวดหัว ไม่ไหวอะปวดหัว
บอกว่าตำรวจจริงเราเห็นมาเยอะนะเพราะว่าจะมีคนแจ้งตลอด
คนคลุ้มคลั่งจะเมายาอารวาสอะไรต่ออะไรครั้งเนี้ยตำรวจบอกโหย
พี่เขาด่าเป็นไฟแลบตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอยจนจับตัวยังด่าอยู่เลย

อ่าลงมาลงมา
มาแล้ว

ไม่ลง โอ้โห

เขาด่ายาวเหยียด

เราก็เลยต้องตูดตูดตูดตูด

เป็นคำหยาบ เออ

คือเนี่ยตำรวจสายตรวจของสพพระนครศรีธุยาทำยังไงอะ
มีคนแจ้งชาวบ้านบอกอยู่อย่างนี้ไม่ไหวนะ
ตำรวจไปดูหน่อยไปเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้หน่อย
คลุ้มคลั่งจากยาเสพติดอยู่ชั้นสองของบ้านอะ
เนี่ยแล้วตะโกนด่าทอหูทั้งชาวบ้านตำรวจไปถึงยังโดนด่า
แล้วที่สำคัญโอ้โหคำด่าเขาเนี่ยสารพัดที่เขาจะขุดหามาได้นะคะ
แล้วก็ตำรวจบางคนอะเขาเดินเข้าไปเขาเอาจริงๆตำรวจบอกว่าก็เข้าใจนะเนี่ย
มันคลุ้มคลั่งแต่คำด่าของเขาตำรวจเองยังกลั้นขำไม่ได้เลยอะ
และสุดท้ายวางแผนขึ้นไปจับตัวค่ะต้องระงับเหตุให้ได้
เพราะว่าชาวบ้านบอกเดือดร้อนจริงๆตำรวจเนี่ยพอเข้าไปถึงโอ้โหเจ้าตัวส่งเสียงด่าไม่หยุด
แล้วเป็นยังไงตอนที่เข้าไปถึงห้องของเขาไปดูหน่อยค่ะ
นี่แหละพอตำรวจขึ้นไปถึงที่ห้องได้เกลี้ยกล่อมให้ลงมาใช่ไหมจากชั้นสอง
อะไม่มาไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นไปเอง
พอขึ้นไปเจอแบบตัวต่อตัวพี่เขาเงียบกริบเลย
ก็ต้องคุมตัวไปสงบสติอารมณ์นะคะที่สอนอกันก่อนหนึ่งคืนก็แล้วกัน
ทีนี้ถามกับสิบตำรวจเอกอิสราค่ะผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปราม
ท่านเล่าแบบนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดสักโอ้โหตีสองของวันที่ยี่สิบสามนั่นแหละ
ผู้ชายคนนี้อยู่ในบ้านตัวเองแต่ทุบทำลายข้าวของญาติพี่น้องบอกอยู่ไม่ได้
เรียกตำรวจให้มาตรวจสอบหน่อยเข้ามาควบคุมให้หน่อยค่ะ
แล้วเขาบอกว่าน่าจะมีอาการป่วยทางจิตนะผู้ชายคนนี้
จริงก่อเหตุมาแล้วหลายต่อหลายครั้งและเคยถูกจับมาด้วย
แต่เจ้าตัวเนี่ยยังไม่ได้ถึงขั้นที่ทำร้ายใครมาก่อนค่ะ คือผมเองกับเขาเนี่ยคือเคยเคยระงับเหตุกันหลายครั้ง เคยระงับเหตุกันหลายครั้งคือจะพอทราบเลยว่าคือเขาเนี่ยจะชอบด่าทอ
แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยคือไม่มีการลงไม้ลงมือ อ่าใช่ครับ ใช่ ประมาณนั้นครับทีเนี้ยขนาดตอนที่ช่วงจังหวะที่ตำรวจเขาชาร์จเนี่ยคือเขาเขาก็ทราบแล้วว่าตำรวจต้องมาจับกุมเขาอะคือไม่ทำร้ายใครแต่ว่า จะเป็นเหมือนการรบกวนคนอื่น มากกว่า
คือเขานอนเลยเขานอนหลับอยู่ในห้องเลยพอรู้ว่าตำรวจจะเอาจริงนะทีนี้เขานอนหลับเลย
แต่ทีนี้จะปล่อยก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าตำรวจไปแล้วเนี่ยเขาก็จะออกมาด่าอีก
เนี่ยพี่ตำรวจยังบอกเลย คือถ้าปล่อยไปแล้วอะเดี๋ยวอาจจะเป็นแบบนี้อีกเพราะก่อนหน้านี้โดนจับมาหลายรอบแล้ว
น้องสาวเนี่ยนะคะของคนก่อเหตุเนี่ยเขาบอกเขายอมรับเลยเอาจริงๆพี่ชายมีอาการจิตเวชนั่นแหละ
คือไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องเคยรักษาคือมีประวัติเรื่องของการติดยาเสพติดมาก่อน
แต่พอมันไม่ต่อเนื่องไงก็จะมีอาการแบบนี้กำเริบขึ้นมา
น้องสาวบอกเอาจริงที่ผ่านมาพี่ชายก็ไม่ได้เคยทำร้ายใครนะก็มีแต่เรื่องเอะอะโวยวายทำลายข้าวของ
แต่ชาวบ้านเนี่ยเขาเกิดความรำคาญแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวอาจจะมีเหตุบานปลาย
ตำรวจระงับเหตุรอบนี้น้องสาวบอกแบบนี้ขอได้ไหมอะใครก็ได้พาพี่ชายเขาไปรักษาหน่อยค่ะ
เพราะว่าเป็นไปได้ว่าเดี๋ยวอาจจะเกิดขึ้นอีกไง
คือกรณีนี้เขาเคยรักษาไงมันก็เหมือนกับหลายเหตุการณ์นั่นแหละ ใช่
พอรักษาแล้วกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาไม่กินยา
แล้วไม่ต่อเนื่องด้วย เนี่ยอันนี้คือปัญหาใช่ไหม
เพราะไม่มีทางที่เขาจะจะอยู่โรงพยาบาลไปแบบโอ้โหไปเรื่อยๆสิบปียี่สิบปี
ยังไงเขาก็ต้องให้กลับมาที่บ้าน อ่า ใช่ต้องให้คนที่บ้านดูแล